มันสมกับที่ที่ฉันตื่นเช้าไปทำบุญมาดีกว่า
เริ่มด้วยเรื่องบุญบุญแล้วก็เรื่องตัวเลขเรื่องงานมงคล
เอายำรวมกันมาเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
รวมเอามาให้คุณผู้ชมแบบจุกจุกเออ
เริ่มกันเลยกับพี่นุจรีศรีราชาค่ะไปทำบุญสวดนพเคราะห์ที่วัดเกรียงมานะ
ซึ่งพี่นุจรีเนี่ยกระซิบบอกเรามาว่าเป็นการสวดประจำปีประจำเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ
พระพุทธรูปสีทองที่วัดเกรียงนะฮะวัดเกาะเกรียงคุณผู้ชม

ได้ฟังเสียงร้องเพราะจากพี่นุจรีไปด้วยเท่านั้นยังไม่พอค่ะพี่นุจรีมีเลขปลาย
ประทัดมาฝากเราด้วยนั่นก็คือห้าห้าสามแล้ว ก็หกเก้า เอ อไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลขนี้หลาย คนบอกว่าเลขสวยนะฮะ ไปต่อเนื่องกันเลยค่ะแนนซี่ท็อปไลน์บ้างดีกว่าคราวนี้ไปรับบุญใหญ่นี่รับน้ำมนต์ให้หลวงพ่อเคาะศีรษะมาด้วยนะฮะ หกเก้า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
รับมาแบบเต็มที่ขนาดนี้สาวแนนซี่บอกเลยนะพี่โฟกัสดีที่พวงมาลัยที่อยู่ในมือเธอค่ะ
เพราะว่ามีเซอร์ไพรส์ให้แฟนที่รอคอยอยู่เซอร์ไพรส์อะไรไปดูค่ะ

ปิดท้ายกันที่สาวไฟล์สุภาพรนะคะจากเวทีเมสแกรนด์กันบ้างสวยสับไปรับรถคันใหม่กลับบ้านกันเลย
ป้ายแดงมาสักขนาดนี้จัดไปเลยเต็มๆฮอนกฮูกหกสี่ห้าเจ็ดกรุงเทพมหานครคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งสวยทั้งเก่งนะคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
เอาเป็นว่าเล่าไว้เป็นแนวทางชีวิต ชีวิตในงวดวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกนี้เราจะเป็นในทิศทางไหนต่อไป ใช่
เขาเป็นว่ามันเป็นแนวทางแห่งความหวังแนวทางแห่งความรวยเราจะปังกันคุณผู้ชมค่ะ